คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของฟ้าทลายโจรกันหน่อย
คือมีผู้เสียหายเขาร้องเรียนมาว่าอยากจะให้ไปตรวจสอบ
เขาสั่งซื้อฟ้าทลายโจรจากเพจเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าฟ้าทลายโจรยาสมุนไพรไทยต้านไวรัส
เขาซื้อมาเพื่อที่จะนำไปถวายพระนะคะ
ปรากฏว่าเอ๊ะพอเขากินฟ้าทลายโจรเหล่านี้
มันรสชาติแปลกมันไม่มีความขมอะไรเลย
ถึงขั้นที่แบบแกะแคปซูลออกมาดู
มาดูว่าข้างในมันเป็นอะไรอะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
พระอาจารย์ลองชิมแล้วเป็นไงบ้างคะไม่ใช่ใช่ไหม มาแมนเนาะมาแมน อย่างนี้ถ้าเราไปให้ท่าแล้วก็บาปค่ะเนาะ บาปชัดๆเลยอะเนี่ยพระท่านได้พิสูจน์กันนะคะ อะ เฉยแกะข้างในแล้วเนี่ย แกะ ข้างในทดลองเลย มัน มันเป็นผงเอียงบ่ฮู้ มันบอกว่ามันสกัดมามันจะขมได้ยังไงคะวะ เอาง่ายแค่สติ๊กเกอร์มันก็ นะครับ เราต้องเอา สติกเกอร์ปลอมปลอมค่ะปลอม ไม่ชัดเจนนะคะ บ่ชัดเจน อืม สติ๊ก เกอร์ ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนเลย
ยังไงแล้วค่ะเงินก็เงินวัดนะคะยังไงก็อาจจะต้องดำเนินคดี
แท้นะคะ ขมสะใจดีไหมคะ ขมดีเนาะ นี่เทียบกันเลย อันนี้ของแท้นี่ คนละสีกันเลย มีของปลอม เหมือนเอาพักอะไรอย่างมุ่งมาบดนะเนาะ
ถ้าเป็นฟ้าทลายโจรจริงมันต้องมีรสชาติขมด้วยนะคะ

ส่งฟรีปลายทางนี่ค่ะ
ทีนี้พอตรวจสอบดูนะคะ

ยี่ห้อคือเขียนว่าฟ้าทลายโจรแต่ด้านในแคปซูลนะคะผงผงอะ
เป็นสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลน้ำตาลอมเขียวพระท่านถึงขั้นลองทดสอบดู
แกะแคปซูลแล้วก็ลองฉันดูอะค่ะรสชาติมันแปลกจริง
พอดูสถานที่ผลิตค่ะคุณผู้ชมไม่มีเลขการจดแจ้ง
ก็เลยคาดว่าน่าจะปลอมนะคะน่าจะปลอม
ก็ร้องเรียนไปที่ปคบร้องเรียนไปที่ออยให้ตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนค่ะคนโพสต์ขายอะค่ะ
ปรากฏว่าปลอมจริงนะคะแต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นสินค้าปลอม
รับสินค้ามาจากโรงงานอีกทีคนขายอะนะ
แล้วก็เอามาขายต่อเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานขอหมายค้นนะคะ
ไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์สามคูหาตรงนี้
ตามที่ได้ข้อมูลมา ไปเจอเจ้าของโรงงานค่ะ
นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ และเจอผู้จัดการที่ดูแลการบรรจุค่ะ ครับ
นางบีเป็นนามสมมุตินะคะเขาเป็นแม่ลูกกัน
ของกลางเพียบเลย ของกลางเยอะเลยค่ะ โอ้โหดูสิ
คือเป็นลักษณะแบบเป็นโรงงานเลยอะค่ะ รับวัตถุดิบเป็นผงสมุนไพรมา ครับ
รับมาจากแหล่งอื่นอีกทีแล้วก็เอามาบรรจุลงแคปซูลแล้วก็ขาย
ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีกับทั้งสองคนนี้นะคะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
ทีนี้ขยายผลต่อไปเลยนะคะว่าเอ๊ะแล้วไปรับสมุนไพรมาจากไหนล่ะ
ขยายผลไปเลยจับกลุ่มโรงงานที่ส่งวัตถุดิบมา
ก็ส่งมาเป็นทอดเห็นไหมคะที่หนึ่งเป็นโรงงาน
สมุนไพรมา ตรงนี้เนี่ยบรรจุใส่แคปซูล
อีกที่หนึ่งบอกว่ารับมาอีกทีแล้วเอาไปขายทางเฟซบุ๊กมันเป็นทอดทอดทอดทอดแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกขยายผลไปหมดเลยนะคะ วันนี้ตำรวจปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ของกลางอย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้
นะคะยังไม่ได้บรรจุลงขวดนะคะเกือบสองแสนเมตรนะคะ
สินค้าระบุตราสินค้าว่าฟ้าทลายโจรสั้นแค่นี้เลย
รวมแล้วของกลางเหล่านี้มูลค่าประมาณสองแสนกว่าบาทได้
ทางพลตำรวจรีนัทศักดิ์ชวนาสายผู้บังคับการปคบนะคะ
ก็เลยเตือนเลยว่าอย่าซื้อโดยที่ไม่ได้ซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
บางทีซื้อจากออนไลน์มันก็ดูยากมันไม่รู้ว่าฉลากจริงฉลากปลอม
ตรวจสอบเลขออยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วถ้าใครขายของปลอมหยุดเถอะเพราะนี่คือเรื่องสุขภาพของคน
เรื่องความเป็นความตายยารักษาโรคอะค่ะอย่าทำของปลอมมาหลอกขายคนเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะรักษาการรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการเฝ้าระวังนะคะ
ออย เนี่ยตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรฟ้าทลายโจร
ที่ขายในออนไลน์เนี่ยเยอะเลยนะคะ
ทีนี้ออยเลยชี้แจงว่าฟ้าทลายโจรที่เขาขายแบบผิดกฎหมาย
กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
จากออย หมายถึงไม่ได้ใช้ฟ้าทลายโจรจริงอะค่ะ
ใช้วัตถุดิบอื่นเช่นบรเพชรอันนี้กลุ่มแรกนะคะ
ผลิตภัณฑ์ปลอมสวมเลขออย.

อ้างว่ามีฟ้าทลายโจรเป็นส่วนผสม
ผลิตภัณฑ์ปลอมสวมเลขทะเบียนยาอื่นอื่นของ
สมุนไพรตัวอื่นเลยอะค่ะซึ่งไม่ได้มีฟ้าทลายโจรผสมด้วยซ้ำ
ก็เลยต้องเตือนนะคะว่าใครที่ทำของปลอมออกมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ
เมืองต้นนะคะผู้ต้องหาเข้าข่ายความผิด
ร่วมกันผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมโทษหนักจริงคุณผู้ชม
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ร่วมกันผลิตหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามแสนบาท

ร่วมกันขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินสามแสนบาทนะคะ ครับ

ใช่แล้วรวมหลายข้อหาดูสิคะบวกโทษเข้าไป
คือถ้าท่านเจอเนี่ยท่านแจ้งปคบได้เลยนะฮะ

ไม่ใช่ไม่จับนะครับจับมาหลายรายแล้วนะครับ